เป็นเหตุการณ์ที่ถูกบันทึกภาพเอาไว้ ยี่สิบห้า พฤษภาคมประมาณ สี่ทุ่ม
ปั๊มน้ำมันแถวบางบอนนะคะ

เด็กอายุสักประมาณแปดเก้าขวบอะค่ะ
เด็กผู้หญิงแล้วก็ใส่ชุดนักเรียนหิ้วของขายอยู่
แล้วสี่ทุ่มแล้วเดินอยู่ในปั๊ม

ใช่มันเกิดอะไรขึ้นกับหนูน้อยคนนี้นะคะ
ทำไมมาเดินใส่ชุดนักเรียนขายของ

แล้วก็มันจะมีภาพประมาณสี่ทุ่มยี่สิบ

ออกไปจากจุดนี้

อยู่ในชุดนักเรียนอีก สองสามคนด้วยอุ้ย

เกิดอะไรขึ้นตามคลิปนี้นะคะ ครับ
คนถ่ายคลิปเขาตั้งข้อสังเกตแบบนี้

เด็กควรจะอยู่บ้านไหมสี่ทุ่มแล้ว

ทีมข่าวตรวจสอบให้นะคะลงพื้นที่ไปที่ซอยเอกชัยหกสิบเก้าย่านบางบอนนะคะ
นำคลิปวิดีโอไปสอบถามชาวบ้านเขาก็บอกว่าไม่เคยเห็นเด็กในคลิปมา
ขายของแถวนี้แต่ถ้ามีจริงก็เชื่อว่าน่าจะเร่ขายไปทั่ว
ไม่ได้ประจำจุดเพราะว่าร้านค้าในซอยนี้ทุ่มสองทุ่ม
ก็ปิดหมดแล้วอะค่ะไม่มีลูกค้าไม่มีคนสัญจรไปมาด้วย
พอถามว่าเห็นเด็กในคลิปรู้สึกยังไงกันบ้าง
ชาวบ้านบอกว่าสงสารนะคะเพราะดึกแบบนี้ยังต้องมาเดินขายของ
ถ้าเป็นพ่อแม่พามาขายก็อีกเรื่องหนึ่ง
แต่ถ้าเด็กถูกลักพามาแล้วถูกบังคับให้ขาย
มันก็ยิ่งน่าเป็นห่วงชาวบ้านเขาก็สงสัยเหมือนกันแหละ
ว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับเด็กเหล่านี้นะคะ
ไม่รู้ว่าเด็กอะมาจากไหนแต่ถ้ามาจากพ่อกับแม่เราก็เออยังใจชื้นว่าเด็กเขามากับแล้วเด็กมันไม่ใช่อะหนูคิดดูเลยถ้าเกิดเป็นลูกหลานคนอื่นอะแล้วลูกหลานเราเป็นแบบเนี้ยเราจะปวดใจไหมใช่ไหมเราสงสารได้แต่สงสารนะเนาะ โอ้ ก็สบายใจไปก่อน โอ้สบายใจอย่างแรง
สบายใจอย่างแรงเลยว่าว่าเขามากับพ่อกับแม่กลัวขโมยมา
ส่วนพนักงานในปั๊มน้ำมันค่ะ บอกว่าน่าจะเป็นเหตุการณ์วันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคม ครับ
เพราะว่าตอนเข้ากะเห็นรถจักรยานยนต์พ่วงข้างขี่เข้ามา
แล้วเด็กผู้หญิงก็เดินมาถามว่าซื้อนมไหม
พอไม่มีใครซื้อเด็กก็เดินขึ้นรถ
แต่ดูท่าทางของเด็กไม่น่าจะถูกบังคับอะไร
เพราะเห็นท่าทางก็ปกติดีนะคะ
ประมาณ สามสี่ทุ่มอะครับ ตอนแบบไม่ค่อยมีรถแล้วครับน้องเขาก็เดินเข้ามา ใช่ ถือนมเปรี้ยว ถืออะไรบ้าง
เหมือนกับว่าก็คือจอดแล้วก็ให้น้องเขาเดินลงมาถาม
อะไรแบบนี้ขายอะไรค่ะ ถามถามในที่ทำงานว่า ใช่ใช่ครับ แล้วเขาก็เดินวนแล้วก็ออกมาขึ้นรถไปเลย แต่ว่าเห็นมาหลายคนอยู่ครับ มีเด็กอยู่บนรถอยู่ เยอะอยู่สองสามคนครับ แต่ไม่
ก็เดินเข้ามาถามปกติว่าแบบซื้อ
สำหรับจุดตามที่น้องไปขายของในคลิปภาพอะค่ะ

ตรงนั้นมันจะเป็นถนนสองเลนนะคะ

แต่ร้านเนี่ยก็จะปิดกันตั้งแต่ทุ่มสองทุ่มแล้วแหละ

ทีมข่าวก็พยายามจะรอน้องอยู่นะคะจนค่ำ
แต่วันนี้น้องไม่ได้ไปขายของ
ประเด็นก็คือถ้าเป็นความเต็มใจของน้องเอง

ก็อยากจะให้ผู้ปกครองช่วยดูหน่อยให้มันเหมาะสม

แล้วน้องก็ใส่ชุดนักเรียนด้วยดึกดื่นด้วย

คำนึงถึงสุขภาพและความปลอดภัยของเด็กด้วย
หรือถ้าเป็นการบังคับให้เด็กมาขายของแบบนี้

มีเด็กตั้งหลายคนใส่ชุดนักเรียนเหมือนกัน
ก็ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นอันนี้ก็ต้องหาคำตอบให้ได้นะคะ

แต่กฎหมายเรื่องเด็กและเยาวชนเขาคุ้มครองอยู่ใช่ไหมฮะ
เรื่องการให้ความรู้ให้การศึกษา
การให้ใช้ไปทำงงทำงานลงโทษตีดุด่าอะไรพวกนี้

ใช่เพราะว่าเห็นภาพแบบนี้มันก็น่าเป็นห่วงจริง นะคะ ถูกต้อง